วันที่หนึ่งนะคะหลายแผงอาจจะคึกคัก แต่ ว่าแผงขายลอตเตอรี่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ค่อยคึกคัก เท่าไหร่นะคะ ครับ อะฮะครับ อ้าวทำไมล่ะฮะ
แม้จะลดราคาเหลือ เจ็ดสิบหก บาทก็ยังไม่คึกคักนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะคะชาวบ้านหาซื้อเลขมงคล
บรรยากาศตามแผงลอตเตอรี่ในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนักเสี่ยงโชค
ออกไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขมงคลนะคะ
เขาบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะขายหมดเกลี้ยงหมดแผงกันเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะอีก สอง เลขที่ขายดีเหมือนกัน แปดสิบเก้า กับ
ซึ่งนางสาวเฉลียวสิริปะโชธอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่า
ถึงจะมีลูกค้ามาซื้อเลขเด็ดกันจำนวนมากแต่ว่ายืนยันนะคะ
ยังขายราคา แปดสิบ บาทนะคะ รัฐบาล ครับ
ราคาเดิมนะ ราคากำหนดนะ ใช่ค่ะค่ะ
ส่วนที่วัดย่าพายอำเภอสรรกำแพงที่เชียงใหม่นะคะ
ต่อกันหลายงวดแล้วโดยเฉพาะบริเวณข้างสาราวัด
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจ้าแม่ตะเคียน
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็นี่เลยค่ะไปกราบไหว้
บางคนก็พกสิ่งสำคัญไป
ประวัติต้นตะเคียนต้นนี้ได้มาจากผู้ที่รับเหมา
ขุดดินไปทำโครงการหมู่บ้านนะคะแล้วก็พบไม้ตะเคียนถึงสองต้น
ที่มีผู้มาเข้าฝันผู้รับเหมาให้มามอบให้กับวัดนี้
ต่อมามีคนมาขอเลขเด็ดและถูกรางวัลกันหลายงวดด้วยค่ะ
ก็เลยแพร่กระจายออกไปสรุปก็มีคนมาขอกันทุกงวดแบบนี้นะคะ
แต่ว่าบรรยากาศทั้งหมดที่เล่าไปแตกต่างจากร้านขายลอตเตอรี่
ในเขตเทศบาลนครสุราธานีค่ะซึ่งเกือบทุกร้าน
ยังคงมีลอตเตอรี่เหลืออยู่มากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ

นี่ เจ็ดหก นี่คือเขาลดราคาใช่ไหม?
ลดราคานะคะถึงแม้ว่าจะขายราคานี้
ก็ยังไม่ได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้า
นางสาวจุธารัฐค่ะสมมลวนเป็นเจ้าของร้านเต็กเซียงนะคะ
ซึ่งเปิดขายอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
แล้วก็มีตู้ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าร้าน
บอกว่าปกติที่ร้านจะได้โคต้าลอตเตอรี่จากรัฐบาล
มาขายงวดละสิบเล่มหรือ หนึ่งพัน ฉบับเท่านั้น
ซึ่งจะขายราคา เจ็ดสิบหก บาท ในแต่ละงวดขายหมดนะ
ก่อนวันที่จะออกรางวัลที่สองที่สาม
แต่ว่างวดนี้นะขายไม่หมดเลย
จากกลุ่มลูกค้าพากันหาเลขที่ตัวเองต้องการ
ทำให้ลูกค้าหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า
หาเลขที่อยากได้ไม่เจอเลย
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เลขที่ต้องการนะคะ

ซึ่งคงต้องรอดูนะคะว่างวดวันนี้
หากยังขายไม่หมดคงต้องขายในราคาทุนให้กับลูกค้าหรือเปล่านะคะ